คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้โจครึ่มเหมือนกันก่อเหตุกลางเมืองเลยค่ะ
แต่ว่าไม่สามารถนำเงินภายในตู้ออกไปได้เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ จากภาพวงจรปิดคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
พอระเบิดเสร็จนะคะคนร้ายเนี่ยวิ่งออกหลบหนีออกมาแล้วก็เสียหลักลื่นล้มเนี่ยค่ะ
มีแอ่งน้ำอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูลื่นล้มลงไปตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
ระหว่างนั้นมีคนร้ายอีกคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์สวนมาค่ะ
คนร้ายคนแรกรีบลุกขึ้นวิ่งกลับไปทางเดิม
โดยมีเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ตามไปลักษณะเหมือนย้อนกลับไปดูผลงานนะคะ
แล้วก็เนี่ยพากันขี่รถหลบหนีออกไปแบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนวานนี้นะคะจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุคนร้าย
ไม่สามารถนำเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ไปได้ ส่วนตู้ เอ ที เอ็ม ถูกแรงระเบิดพัง
เสียหายกระจกแตกชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
นอกจากนี้ก็ยังพบเศษเหล็กเส้นที่ถูกตัดเป็นท่อนเนี่ย
ความยาวสักประมาณสองนิ้วก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
คาดว่าอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนของวัตถุระเบิดที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ส่วนทางด้านของผู้กำกับการสภ.ขลุงจันทบุรีกล่าวว่า
มูลเหตุจูงใจในการลงมือเชื่อว่าประสงค์ต่อทรัพย์
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ตอนนี้เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแกะรอยเส้นทางหลบหนีแล้ว
คาดว่าน่าจะได้ตัวมาลงโทษในเร็วๆนี้ก่อเหตุแบบนี้คิดว่าจะไม่มีใครเห็น
คิดว่าจะไม่มีใครได้ยินเลยใช่ไหมคะ เอาระเบิดไปวางตู้ขนาดนี้นะเออ
สุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดี